ชาวบ้านเขาไม่รู้เขาเข้าไปเก็บเห็ด
ทีนี้พอไปเก็บเห็ดแล้วเนี่ยแน่นอนค่ะ
ก็โดนแจ้งจับโดนหัวหน้าเพาะชำสถานีกล้าไม้ที่ศรีสะเกษเนี่ย
แจ้งจับตำรวจเอ่ยตัวแทนในอำเภอเอ่ย
พยายามที่จะช่วยไกล่เกลี่ยแล้วนะ
บอกว่าชาวบ้านเขาไม่รู้เขาแค่เก็บเห็ดไปกิน
เขาไม่ได้ตั้งใจไม่รู้ว่ามันเป็นพื้นที่ห้ามเข้า
เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นไปเหมือนยายเก็บเห็ดอีก
แต่คราวนี้เป็นป้าเก็บเห็ดนะฮะ
แต่ว่าเอาจริงนะต่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยเจรจาก็ไม่สำเร็จค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสพเมืองศรีสะเกษเนี่ยนะสอบปากคำนางสาวทัศออนโยแก้วอายุ สามสิบหก ปี
กับนางปรานีโยแก้วอายุหกสิบสามปี
อีกคนนึงคือนางบุญมีอินทิเดชอายุห้าสิบเก้าปี
ชาวบ้านสามคนเนี่ยถูก นายประธานตันรุ่งเรืองกิจ
ซึ่งเป็นหัวหน้าสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดศรีสะเกด

ข้อหาที่ชาวบ้านสามคนนี้ไปบุกรุกสถานีเพาะชำกล้าไม้ที่ศรีสะเกษ
คือชาวบ้านเขาแอบเข้าไปลักลอบเก็บเห็ด
โดยที่ชาวบ้านไม่ได้รับอนุญาต
คือนายประธานตันรุ่งเรืองกิจหัวหน้าสถานีเพาะชำกล้าไม้ศรีสเกต
เขามีหนังสือมอบหมายให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
ไปแจ้งความดำเนินคดีก็ไปกันที่สพแห่งนี้แหละครับ
เพื่อให้สพตามคุณป้าสามคนมานะฮะ
คือเขาบอกว่าทั้งสามคนบุกรุกเข้าไปในพื้นที่สถานีเพาะชำกล้าไม้ศรีสเกต
ที่อยู่ที่ตั้งที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสเกตที่ตำบลหนองไผ่
แล้วก็ลักลอบเก็บเห็ดโดยไม่ได้รับอนุญาต
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอน สิบเอ็ด โมงของวันที่ แปด กรกฎาคม

ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยผู้กำกับสพเมืองศรีสะเกดเนี่ยนะคะ
แล้วก็ผู้แทนในอำเภอเมืองศรีสะเกดก็พยายามนะ
เอาจะช่วยไกลเกลี่ยไม่ให้ดำเนินคดีกับชาวบ้านทั้งสามคน
แต่ว่าทางด้านหัวหน้าสถานีเพาะชำกล้าไม้ศรีสะเกดเนี่ยไม่ยอมค่ะ
เพราะว่าบอกว่ายังไงก็จะต้องแจ้งความดำเนินคดี
เรื่องนี้ผู้กำกับสพเมืองศรีสะเกดก็คือพันธุ์ตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้า
บอกว่าชาวบ้านสามคนเนี่ยเขาเป็นชาวอำเภอน้ำเกลี้ยง

ต้องเดินทางไกลไปเก็บเห็ดป่า
จะเอาเห็ดนี้ไปประกอบอาหาร
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยชาวบ้านเขาไม่รู้
เขาไม่รู้หรอกว่าตรงนี้มันห้ามเข้ามันไม่ได้มีป้ายเตือน
แล้วชาวบ้านเขาก็ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดสิบเก้า
เอ้างานการมันก็หดหาย
รายได้มันก็ไม่ค่อยจะมีจะเอาตังค์จากที่ไหน
ไม่มีเงินจะไปซื้อกับข้าวมาประกอบอาหารด้วยซ้ำ
ก็เลยเอามาเก็บเห็ดไปทำอาหารละกัน
ซึ่งเขาบอกว่าเก็บเนี่ย
ก็ไปเก็บเห็ดอยู่ในตะก้าที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้

เห็ดขมเนี่ยมันขึ้นเองตามธรรมชาติ

ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเห็ดที่อยู่ในตะก้าเนี่ย
คนละประมาณเจ็ดถึงสิบดอกแค่นั้นเอง

ทางด้านหัวหน้าสถานีก็เดินมาจับกลุ่มแล้ว

คือคุณป้าทัศออนให้การบอกว่า
พวกเธอทั้งสามคนก็อาศัยรถของเพื่อนบ้าน
ออกตระเวนหาเก็บเห็ดขม
นำมาทำเป็นอาหารประทังชีวิต
เพราะว่าโควิดสิบเก้ามันไม่มีรายได้ใช่ไหม
บอกว่าพวกเธอพากันมาหาเห็ดที่ป่าบ้านหนองม่วง
เห็ดขมมา เจ็ดถึงสิบ ดอกเท่านั้นเอง
ตระเวนหาเก็บเห็ดแล้วมันไม่มีเห็ดขมให้เก็บได้อีก
ก็เลยพากันอาศัยรถของเพื่อนบ้าน
เพื่อจะพากันมาหาเก็บเห็ดที่ป่ายุคาลิปตัส

อยู่ริมถนนทางไปมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

แล้วก็ถือตะก้าและเสียมเดินเข้าไปในป่ายูคาสักแป๊บหนึ่ง

ทีนี้แหละฮะเจอเลยเจอจับเลย
แล้วทีนี้ผู้กำกับเขาบอกว่าเอาจริงนะ
พอผมได้รับเรื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร
มันเป็นเรื่องเล็กน้อยพยายามเจรจาก่ายเกลี่ยแล้วก็จริง
แต่ทางหัวหน้าสถานีเพาะชำกล้าไม้ไม่ยอม
มีหนังสือมาตำรวจจะทำยังไงก็ไม่มีทางเลือกค่ะ
ซึ่งทีนี้ถ้าสมมุติเกิดว่ามีการสอบสวนแล้ว
ชาวบ้านสามคนเขาไม่ได้มีเจตนาจะไปบุกรุกหรือว่าหลักฐานไม่เพียงพอ
สิ่งที่ทำได้คือพนักงานสอบสวนเขาก็จะรีบดำเนินการสั่งไม่ฟ้อง
เบื้องต้นเนี่ยนะคะคือตอนนี้ในชั้นพนักงานสอบสวน
ชาวบ้านสามคนเนี่ยยังไม่ได้ถูกตำรวจจับยังไม่ต้องเข้าห้องควบคุมตัว
พอสอบปากคำเสร็จปั๊บเนี่ยก็ปล่อยชาวบ้านทั้งสามคน
แล้วเดี๋ยวต้องนัดหมายมาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ก็ต้องดูเรื่องของเจตนาหรือไม่เจตนาบุกรุกนะฮะ
เราเคยติดตามคดีใหญ่คดีของคุณยายเก็บเห็ดมาแล้ว
คราวนี้เดี๋ยวกลายเป็นประเด็นเป็นเรื่องอีกนะฮะว่าป้าเก็บเห็ด
แล้วก็รังแก่คนจนอะไรแบบนี้นะฮะ